โอ้โหทางโค้งฝนก็ตกด้วยคุณพี่เป็นกำลังใจให้นะคะ

มาช่วยดูแลเรื่องของน้ำท่าอาหารแล้วกันนะ
ตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนออกจากบ้านไปทำงานกันแล้ววันนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นวันแรกของหลายคนที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็มาทำงานกันค่ะแต่ว่าตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่า
เพราะดูว่าวันนี้มีแนวโน้มที่จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นกันด้วยนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันเลยนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะฝนยังคงตกเยอะตกชุกอยู่หลายพื้นที่
แถบตอนกลางของประเทศนะคะอ่าวไทยภาคตะวันออกนะคะ
ภาคกลางภาคอีสานตอนบนก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูแผนที่อากาศค่ะวันนี้ร่องความกดอากาศเท่านี้นะคะ
เส้นความกดอากาศเท่านี้พาดผ่านแถบแถบตอนบนอีสานบน
เหนือบนกลางบนเนี่ยนะคะก็จะมีฝนเนื่องจากว่า
ข้างบนนั้นไหมคะหย่อมโลค่ะมีอิทธิพลนะคะ
ทำให้เกิดฝนนะคะแผ่กระจายลงมานะคะ
บริเวณประเทศไทยตอนบนขณะเดียวกันเมื่อหย่อมความร้อนมี
ลมจากทางใต้ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีค่ะ
ก็ปะทะกันทำให้เกิดฝนตกมากขึ้นโดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทย
วันนี้มีฝนมากหน่อยเช้าเช้าแบบนี้นะคะ
ยังไม่มีปัจจัยการเกิดฝนก็คือความร้อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีฝนหนักมากนะคะ
บางพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้นเองแถบแถบลำปางน่านนะคะ
แต่ถ้าหากว่าสะสมความร้อนมาจนถึงช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำแล้วเนี่ย
ก็จะมีฝนมากขึ้นเรื่อยเห็นไหมคะว่าตกกระจายหลายพื้นที่
ภาคใต้ก็มีแถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ส่วนภาคอีสานก็เป็นอีสานตอนล่างกระจายมาถึงภาคตะวันออก
ภาคกลางตอนกลางภาคเหนือตอนล่างด้วย
แต่สิ่งหนึ่งต้องเฝ้าระวังก็คือคลื่นค่ะ
คลื่นฝั่งอันดามันวันนี้สีน้ำเงินค่อนข้างเข้ม
แล้วก็ไล่มาติดติดกับภูเก็ตพังงาด้วยนะคะ
คลื่นก็จะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะภาพรวมวันนี้แล้วนะคะ
สภาพอากาศของประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหน่อย
ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกกระจายกันไปทั่วทั้งประเทศนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนั้นตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะสำหรับภาคตะวันออก
ชนบุรีระยองจันตราดยังคงเป็นพื้นที่รับฝนชุ่มฉ่ำนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันฝนตกหนักไม่แพ้กัน
ร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝั่งอันดามันคลื่นสูงสองเมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่

แม้จะไม่ตกหนักแต่ฝนละอองนี่แหละค่ะ

ถนนลื่นเพราะฉะนั้นเพิ่มความระมัดระวัง

คุณพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ?